จัดให้กับอีกหนึ่งเทศกาลบุญบ้างไฟที่จังหวัดมุกดาหารที่นี่
คุณควรไปเพราะมันมาก

นี้เลยได้ไหมคุณชนะ เอากี่ชุดดี
แต่พยาบาลแบบนี้ผมไม่คุ้นจริง
สร้างความสนุกสนานคุณเห็นไหม เคยได้ยิน

เดี๋ยวเป๋ไปเป๋มา
เป็นความสนุกคุณผู้ชมดูแล้วอย่าไปเครียด

เขาจัดขึ้นที่บ้านบางทรายใหญ่ตำบลบางทรายใหญ่จังหวัดมุกดาหาร
งานนี้นะเขาจัดที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาว
จุดประสงค์หลักก็คือการบูชาและถวายแก่พญาแถน
ให้ฝนฟ้ามันตกต้องตามฤดูกาล
นั่นคือสิ่งที่เขาทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ประชาชนเขาเห็นแบบนี้แล้วแหมเขาก็อดใจไม่ไหวก็มาสนุกด้วย
แล้วหลายคนเขาก็แต่งตัวแบบว่าให้เป็นแฟนซีหน่อย
อย่างคนนี้นี่ก็แฟนซีจ๋าเลย

แต่ก็เป็นเป็นสีสันภายในงานนะคุณผู้ชม

ยายตีอย่าไปใกล้เด็กกับยายว่าแล้ว

แซวกันสนุกสนานกัน
เห็นพยาบาลคนนี้อยากพาเขาไปโรงพยาบาลเหมือนกันเนาะ

ไปล้างหน้าล้างตาที่โรงพยาบาล
แต่จริงดิฉันว่าดิฉันเหมาะกับงานนี้มากกว่างานแรก

คุณพูดถึงเรื่องของงานสนุกสนานเนี่ย

ธีมของการแต่งสีเสื้อผ้าให้มันคล้ายคลึงกัน